อาทิตย์นี้ค่ะเราได้รวบรวมเรื่องดราม่าในวงการบันเทิงนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้รู้กันจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามนะคะ
รวมถึงเรื่องที่เราต้องสูญเสียบุคลากรคนสำคัญนะคะในแวดวงบันเทิงไปด้วยค่ะ
เพลงลูกทุ่งสูญเสียชินกร

มีพฤติกรรมซาดิตงานนี้หยุดลือหยุดมโนค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวยืนยันทำงานเจ็ดวันรวด
ส่วนเวลาที่เหลือก็ขอยกให้แฟนสาวกับน้องหมาที่เลี้ยงไว้เท่านั้นค่ะ

ลักษณ์อาจจะดูเจ้าชู้กลุ้มกลิ่ม
แต่ความเป็นจริงน่ะเจ้าตัวบอกไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ
แถมไปปาร์ตี้ก็ไม่วายหนีบเอาหวานใจหน้าหมวยต้าเหนิงไปด้วยตลอดตลอด